ค่ะ มาในช่วงนี้เรื่องราวโอ้โหมีเพียบคุณนิวนาวมีอะไรมาให้โอ้โหไหม
อันดับแรกพาไปโอ้โหที่บ้านของดิฉันจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ที่อำเภอบึงบูลตอนนี้เขามีงานใหญ่ที่เรียกว่าต้องโอ้โหแน่นอน
เพราะว่างานนี้นอกจากเราจะได้บูชาพระพุทธชินราชองค์ที่สองของประเทศไทยแล้ว
ยังมีพิธีเลี้ยงช้างให้เราโอ้โหกันด้วย โอ้โหเลี้ยงช้างเลยนะ
นี่เอามาให้ดูก่อนว่าเขากำลังจัดงานกันวันนี้วันแรกนะคะ
เมษายนค่ะเป็นงานบูชาพระพุทธชินราชที่วัดศรีบึงบูร
อำเภอบึงบูลจังหวัดศรีสะเกดแล้วก็ร่วมเชิญชวนให้ร่วมสมทบทุนนะคะ
ก่อสร้างปราสาทสายรุ้งกันด้วยนี่แหละค่ะก็เป็นพระอุโบสถที่สวยงามมากเลย
เรียกได้ว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจเป็นการร่วมศรัทธาของประชาชน
ก่อสร้างมาได้สวยงามขนาดนี้นะคะครับซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ
ก็เป็นที่ปฏิสถานองค์พระพุทธชินราชองค์ที่สองของประเทศไทย
ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นสาราสมัยอายุทยาผสมรัตนโกศิลป์
ถือว่าเป็นพุทธสถานมรดกอีสานใต้ที่มีความสวยงาม

คือถ้าพูดถึงพระพุทธชินราชส่วนใหญ่จะนึกถึงพิศนุโลก

ก็มีก็บอกเป็นองค์ที่สองนะคะที่มาปฏิสถานอยู่ที่นี่
แล้ววัดแห่งนี้ก็ยังเป็นที่บำเพ็ญเพียรภาวนาของพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนด้วย

วันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เขาจะมีงาน
เป็นงานประเพณีแข่งเรือก็มีด้วย
ถ้วยกันแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกสนานต่างมากมาย

เพราะว่านี่ค่ะวัดแห่งนี้ก็จะอยู่ใกล้กับลำน้ำห้วยทัพทันด้วย
ก็จะมีการผสมผสานวัฒนธรรมของอีสานใต้นะคะแล้วก็มีความเชื่อต่าง
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิต
แบบธรรมชาติแบบชาวอีสานใต้นะคะ

ที่วัดศรีบึงบูลอำเภอบึงบูลจังหวัดศรีสะเกดค่ะ

เข้าข้างกันเลยแต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ

เห็นผ่านตาตัวเองเนี่ยสวยยิ่งกว่า
เพราะฉะนั้นต้องไปสัมผัสกันนะ